พงเสื้อผ้าก็นึกถึงเรื่องการทำงานคุณผู้ชม
อาชีพเนี่ยเขาจะมียูนิฟอร์มชุดทำงานในการทำงานกันไปใช่ไหม
แล้วพวกดารงดาราชุดยูนิฟอร์มคืออะไร
อย่างคุณพ่อเพชรจ้าเนี่ยเป็นดาราก็จริงเป็นดีเจก็จริง
เขาบอกเลยนะตั้งแต่เป็นคุณพ่อมาเขามีชุดยูนิฟอร์มด้วยพี่แจ๊ค
ก็ต้องเชื่อนะคะชุดยูนิฟอร์มของพี่เพชรจ้านี่แหละค่ะ
คือไม่ใช่ของเด็กนะชุดที่ทำมาเพื่อผู้ใหญ่เพราะว่าอะไร
คนเป็นพ่อก็ต้องมีชุดยูนิฟอร์มใส่ติดตัว

ลูกเรียกเมื่อไหร่ต้องพร้อมไปเมื่อนั้นนะฮะนี่
พี่เพชรจ้าเนี่ยที่ใส่อยู่ก็มีทั้งไอรอนแมนนะฮะกัปตันอเมริกาก็มี
สไปเดอร์แมนก็มาครบทั้งจักรวาลมาเวลพี่แจ๊ค
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยอย่างที่บอกไปน้องไทก้าลูกชาย
เขาก็ชอบการ์ตูนซุปเปอร์ฮีโร่เรียกได้ว่าคลั่งไคล้สุด

ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยนำเสนอไปแล้วว่าน้องไทก้านี่นะคะ
ไม่ยอมใส่เสื้อผ้าแบบเด็กแบบเสื้อผ้าปกติทั่วไป
จะขอแต่ใส่ชุดซุปเปอร์ฮีโร่อย่างเดียวเท่านั้นเลย
รวมไปถึงของเล่นของใช้ต่างต้องเป็นลายซุปเปอร์ฮีโร่ด้วย

คราวนี้ทำไงก็ต้องลามไปถึงคุณพ่อค่ะ
รับบทซุปเปอร์ฮีโร่เล่นเป็นเพื่อนลูกไปด้วยนะฮะ
ท่อนบนเนี่ยไอ้แมงมุมท่อนล่างกางเกงนักบอลก็ว่ากันไปเออนะเออ
ที่ผ่านมาเนี่ยพี่เพชจ้าเนี่ยรับบทคุณพ่อแบบทำตามหน้าที่แบบดีมากเลยสุดยอดจริงนะคะ
ดูแลลูกตลอดเวลาแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วนะคะ
ล่าสุดพี่เพชจ้าเขารีวิวชีวิตคนเป็นพ่อเอาไว้แบบน่ารักค่ะ
บอกว่าทุกอาชีพนี่นะมักจะมีชุดเครื่องแบบค่ะ
แต่ว่าอาชีพพ่อของไทก้าเนี่ยยังไงดี
ทำงานก็จะประมาณนี้
ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเห็นพ่อคนอื่นใส่ชุดเป็นตัวการ์ตูนเวลาไปเที่ยวกับลูก
ตอนนั้นก็แอบงงอยู่เหมือนกันนะเอ๊ะไม่เขินไม่อายกันหรือยังไง

ป๊าป๊าจะใส่ได้เหรอลูกของเด็กอะ
ฉันเหมือนโจรมากกว่าฉันเหมือนโจรมากกว่า
โอ้โหถ้าจะจัดชุดใหญ่ขนาดนี้ไปในห้าง

อาจจะต้องถอดหน้ากากก่อนนะคุณพี่นะ

แต่พอมีลูกแล้วนะทำทุกอย่างเพื่อลูก

เพราะว่าดิฉันหวาดเสียวท่อนล่างเหลือเกิน

น่ารักดีนะความน่ารักของพ่อลูกนะคะก็ว่ากันไป